พาคุณผู้ชมมาติดตามกันต่อกับเรื่องของถอดสูตรครับ
เขาเป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจเรื่องของอสังหาริมทรัพย์มานานถึง ยี่สิบห้า ปี
ขอเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า
กับเรื่องของการให้การศึกษากับเด็กและเยาวชน
เพื่อให้เด็กนั้นมีความรู้มีประสบการณ์นำไปใช้ประโยชน์กับอนาคตนะครับ
การให้การศึกษานั้นคือการให้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด
ติดตามพร้อมกันกับคุณพีรวัตรอาธนาคครับ
จะได้เห็นพระราชกรณียกิจ
วันว่าท่านทำอะไรนะครับ เรา

แล้วก็ได้เห็นสิ่งที่พ่อทำทุกวัน

นะครับ ได้เคยสัมผัสพระองค์ท่านเองเนี่ย
ก็ตอนที่ตอนนั้นเด็กๆมากนะครับ อยู่ที่อัสสัมชัญนะครับ
แล้วท่านทรงเสด็จมาที่โรงเรียนนะครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากได้เห็นท่าน
แล้ววันที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือวันที่รับพระราชทานปริญญานะครับได้รับจากพระองค์ท่าน
เหมือนท่านเป็นเสาหลักของของชีวิต
ถ่ายทอดความภูมิใจและความประทับใจ
ที่ได้เกิดในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมนำหลักคำสอนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
มาใช้ในการดำเนินชีวิตและการประกอบธุรกิจ
รวมทั้งยังให้ความสำคัญกับการศึกษา
เพราะได้เห็นพระราชกรณียกิจด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งพระองค์ทรงเปรียบดังบรมครูแห่งแผ่นดิน
ในเรื่องของการศึกษาเนี่ย ในหลวงท่านทรงเป็นแบบอย่าง
ที่ผมว่าคนไทยไม่มีใครเลียนแบบท่านได้ง่าย ๆนะครับ
ทุนเต็มไปหมดนะครับ ทุนอนันต์นะครับ ทุนเล่าเรียนหลวงนะครับ
แล้วที่ตามมาที่ผมอยากจะเห็นบริษัทไทย
มีใครทำได้อย่างท่านมั่งเป็นทุนที่ไม่เคยเอาคืน
ท่านสร้างทรัพยากรสำคัญที่สุดให้กับประเทศคือเรื่องของคน
ท่านทุ่มเรื่องของการสร้างคน ตลอดพระชนมายุท่านอย่างเต็มที่
สุดท้ายช่วงหลังๆ ท่านก็ยังมีใช้เทคโนโลยีนะครับ
การศึกษาทางไกลนะครับโรงเรียนไกลกังวล

มีเด็กกี่คนที่ที่ไม่มีโอกาส แต่ได้มีโอกาสได้เรียนรู้นะครับ
ท่านท่านมีพระราชดำรัสหลาย ๆ ครั้งนะครับ
ในเรื่องของการศึกษาว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของประเทศ

นี่คือสิ่งที่ได้ได้เห็นท่านทำมา ตลอดชีวิต
อนุพงษ์เล่าว่าการเดินตามรอยพระยุคลบาท

ด้วยการให้โอกาสเด็กและเยาวชน
ได้มีโอกาสมาเข้าค่ายอบรมเพิ่มเติมความรู้
และการคัดเลือกตัวแทนไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศ
คือสิ่งที่จะช่วยเติมเต็มความรู้ประสบการณ์

สามารถจะนำสิ่งที่พบเห็นเรียนรู้
มาใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตัวเองและส่วนรวมได้
เราสร้างคนเยอะแยะ เราให้ทุนคนไปเรียนเยอะแยะ
เราไม่เคยเอาคืนนะครับ แล้วตลอดเวลาเราเราก็คงทราบกันนะครับ
อัตราการเจริญเติบโตของอุตสาหกรรมผมเนี่ยมันเยอะมากนะครับ
สอนไปเท่าไหร่คนก็ออก คนก็มีโอกาสที่ดีกว่าก็ไป
เคยมีคนมาถามว่าทำไปทำไมอะนะครับสู้ซื้อคนดีกว่า
อันแรกเรามีคนของเราดีกว่า อันที่สองไม่เห็นเป็นไรเลย
เราได้สร้างคนให้อุตสาหกรรมนี้ มีความรู้ความสามารถมากขึ้น
นี่คือสิ่งที่ได้ ได้เห็นท่านทำมา ตลอดชีวิตให้โดยไม่คิดที่จะเอาคืน
เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ เราได้ มีโอกาสสร้างโอกาสให้คนนะครับ
เราก็เห็นน้องนิวนะครับตอนนี้มาทำงานอยู่กับเรานะครับ
วันหนึ่งเด็กพวกนี้จบไป เขาคงได้เห็นว่าอุตสาหกรรมเราเป็นยังไง
เขาคงจะได้กลับมาสร้าง สิ่งใหม่ๆให้อุตสาหกรรมเรา
เราส่งเด็กเหล่านี้ไปศึกษาสิ่งที่เห็นในญี่ปุ่น
เราส่ง สาม คนไปญี่ปุ่นนะครับ ถามว่าเขาไปที่ญี่ปุ่น
เขา สิ่งที่เห็นที่ญี่ปุ่นเขาจะเอามาใช้ในเมืองไทยเลยได้ไหม
คงไม่ได้ แต่อย่างน้อยจะอยู่ในใจเขาที่จะทำให้เขามีกำลัง
อย่างที่ในหลวงท่าน ท่านสร้างมานะครับ
คือส่งเด็ก ไปต่างประเทศนะครับ ให้เห็นความเจริญ
ถึงแม้กลับมาเราไม่สามารถจะทำให้เกิดขึ้นได้
แต่อย่างน้อยคนเหล่านี้ ก็มีความมุ่งมั่น ที่จะสร้างเหมือนกัน
นี่คือสิ่งที่ ผมคิดว่าเราต้องทำ พีรวัตร อัธนาค ข่าวไทยรัฐทีว